ก่อนจะถูกกระบะสีดำคันหนึ่งไล่ยิงนะโชคดีที่ไม่เป็นอะไรนะครับ
วันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต้นทางนะฮะที่ตำรวจได้มาแล้วนะครับ
กรณีที่เกิดขึ้นบนถนนบางกรวยไซน้อยในพื้นที่นนทบุรีนะครับ
นนทบุรีและสพบางใหญ่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านอาหารที่เป็นร้านข้าวต้ม
เป็นร้านที่ผู้ก่อเหตุที่ขับรถกระบะสีดำเข้าไปใช้บริการ
แล้วก็ขับรถออกมาเจอกับรถยนต์ของพริตตี้สาวที่เข้ามากันสองคน
นี่ฮะผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของรถกระบะสีดำนะครับมีลักษณะก็คล้ายกับคนในเครื่องแบบนะ
ถ้าดูจากศีรษะในการตัดผมอะไรพวกนี้นะครับทรงผมจะสั้นเกลียน
เดินออกจากร้านใกล้กับจุดเกิดเหตุบนถนนบางกรวยไซน้อยอำเภอบางใหญ่นนทบุรี
แล้วผู้ต้องสงสัยก็ขับกระบะสี่ประตูสีดำคันนี้ออกจากร้านไป
แล้วรถของนางสาวมนัสวีสิงหอนกับนางสาวสถิธรเตชะธรรมรัฐเขาก็ขับตามหลังมาไม่กี่วินาทีนั้นเขาก็เพิ่งเลิกงานมา
นะฮะ จะเห็นว่ารถเก๋งสีขาวเนี่ย มีอยู่จุดหนึ่งไปเหยียบเบรกแบบ เนี่ยจนไฟท้าย
นี่แดงโร่กลางถนนเลยอะ ตรงเนี้ยตำรวจสันนิษฐานว่ารถเก๋งของพริตตี้สาว ค่ะ
แดงโร่ไปเลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น

ก็เลยทำให้คนขับรถกระบะ

เพื่อให้รถเก๋งสีขาวเนี่ยขับแซงไป

แล้วทีนี้ก็เหมือนที่พริตตี้สาวเขาบอก
ถูกไล่ยิงแบบอื้อหือ
ตั้งแต่ตลาดเจ้าพระยาแปดไปถึงสี่แยกบางพลูอะ

แต่โชคดีที่มันไม่ไปโดนจุดสำคัญ
แล้วก็ถึงขั้นบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตกัน

ออกหมายเรียกเจ้าของรถกระบะคันก่อเหตุให้มา

ชื่อคือจ่าสิบเอกณฑีเจริญแพทย์
อายุห้าสิบเก้าปีนะฮะ
เป็นนายทหารพระธรรมนูลสังกัดกอรมนจังหวัดน่าน
ก็มารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็ไปรายงานตัวต่อสารพระธรรมนูลนะฮะ
ก่อนหน้านี้ไปรายงานตัวกับสารพระธรรมนูลมาแล้ว
แล้วทหารพระธรรมนูลก็นำมามอบตัวให้กับตำรวจ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามว่าเออคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ไปยิงใส่เขาทำไมอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
แต่ว่าเขาปฏิเสธจะตอบคำถามทั้งหมดเลยนะครับ
แต่หลังจากนั้นตำรวจก็เรียกผู้เสียหายทั้งสองคน

แล้วก็ให้ชี้รถคันที่ผู้ก่อเหตุขับมา
ทะเบียนแปดกไก่ลิงสามเจ็ดสี่เก้ากรุงเทพ
ผู้เสียหายทั้งสองคนก็ยืนยันว่าใช่เลยพอเห็นรถแล้วจำได้เลย
แล้วก็พอใจกับการทำงานของตำรวจนะคะที่ควบคุมตัวคนก่อเหตุได้เร็วขนาดนี้
ดีค่ะพี่โอเคเลยอะจับไวชอบขอบคุณมากค่ะคุณตำรวจ
ตอนแรกก็วันค่ะแต่ตอนนี้โอเคแล้วแบบฟังภูมิกับก็โอเคเยอะค่ะ พอใจใช่ไหมครับ ค่ะ เบื้องต้นก็แจ้งสี่ข้อหาหนักนะคะพยายามฆ่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็บอกว่าอาวุธปืนประจำกายได้ขายต่อไปตั้งนานแล้ว

ก็อาจจะหมายความว่าผมขับรถในวันนั้น